คุณผู้ชมครับมีเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดคาดฝันเกิดขึ้น
ยังไงฮะ จู่ๆมีสิ่งอะไรเกิดขึ้นอยู่กลางถนน
แถวบอกว่าอยู่คู่ขนานลอยฟ้าบรมราชชนนี
มีลิงครับผมลิงผมบอกว่าปีนมาจากบน มาจากห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง

เขาก็คงตกใจเหมือนกันนะ ใช่ครับมายังไงลิงอยู่
ถ้าไม่ใช่ทางริมทะเลก็จะเจอกันนะครับ
นี่ ดูจังหวะคลิปนี้แหละครับผมถ่ายได้เมื่อช่วงเช้าของวันนี้นะครับ
ลิงตัวนี้วิ่งอยู่บนราวสะพานลอยคู่ขนาน
ช่วงก่อนจะข้ามสะพานพระรามแปดนะครับ
ในช่วงเช้ารถสัญจรไปมาอย่างคับข้างแล้วครับ

ผู้ถ่ายคลิปได้แจ้งไปยังสถานีวิทยุจอสร้อย
เพื่อประสานเจ้าหน้าที่ให้มาจับลิงนะครับ

ก่อนหน้านี้ลิงตัวนี้ขึ้นมาวิ่งราวสะพานนะครับ

เขาเห็นลิงโหนอยู่บนสายสื่อสารบนสายเสาไฟฟ้า
ก่อนจะวิ่งขึ้นมาบนสะพานคู่ขนานลอยฟ้านะครับ

ตำรวจสอนอคู่ขนานลอยฟ้าแล้วครับในเรื่องของลิงตัวนี้
ได้รับคำตอบว่าไปตรวจสอบหลังได้รับแจ้งแต่ไม่พบลิงตัวนี้
ไม่ทราบว่าหลุดขึ้นมาบนสะพานคู่ขนานได้อย่างไรนะครับ

หายไปเลยนะครับพอนักข่าวตามปั๊บ
เนี่ยครับเจ้าหน้าที่ตำรวจก็บอกว่าหาไม่เจอแล้วนะครับ
เรื่องของลิงนะครับก็ถือว่ามาแปลกนะครับ

คราวนี้นะครับลงไปที่นู่นนะครับภูเก็ตครับ
คราวนี้มาจากสองหนุ่มได้สองหนุ่มใจบุญนะครับ
วิ่งออกกำลังกายในสวนสาธารณะเขตเทศบาล นคร ภูเก็ต เล็กมากนะครับต
ก็เจอกับลูกลิงอายุไม่ถึงหนึ่งเดือนครับ

นี่ครับไม่รู้มาจากไหนเหมือนกันนะครับ
ไปชมคลิปกันก่อนนะครับนะฮะ สงสารมากเลยนะครับ
ลูกลิงหลงแม่นะครับ ต้องการเจ้าหน้าที่มาช่วยเหลือด่วนเลยนะครับ

อันนี้มาออกกำลังกายนะครับ มาเจอพอดีเลยนะครับ
เขาโต๊ะแซะ อันนี้ได้หัวมันแก้วไปกันนะครับประทังชีวิตก่อนนะครับ
โอ้ยคงจะสามวันแล้วแหละนี้
ถ้าผมจำไม่ผิดประมาณสามทั้งสี่วันนู้นแหละ
น่าสงสารมากเลยนะครับ ดูแลหิวมากเลย

มีหน่วยงานราชการมาจับลิงในสวนสาธารณะเขาโต๊ะแซะ
ที่อยู่ในเขตเทศบาลนครภูเก็ตไปทำหมันครับ
โดยทิ้งลูกลิงไว้ข้างทาง
ปกติหากลิงไม่มีแม่ดูแลโอกาสจะอดตาย
หรือว่าถูกสัตว์อื่นกัดตายเป็นไปได้สูงครับ
อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าช่วยเหลือนะครับ
แต่ล่าสุดของช่วงค่ำวานนี้นะครับ
หนุ่มภูเก็ตคนนี้ก็โพสต์ว่า
ลิงถูกปล่อยกลับมาจากทำหมันเรียบร้อยแล้วนะครับ
และไปรับลูกลิงตัวนี้ไปดูแลเรียบร้อยแล้วเช่นกันนะครับ
นี่ไงไปรับลูกแล้วเมื่อวันจันทร์หกโมงเย็น
คนขายอาหารสัตว์บอกมา

โอ้โหแสดงความยินดีนะครับแม่ลูกได้พบกันนะครับ
เป็นความสุขที่ทำให้เกิดความผูกพัน

แต่ว่าลิงที่บนสะพานพระรามแปดยังเป็นลิงปริศนาอยู่
ไม่รู้หลุดจากไหนและตอนนี้ไปไหนแล้วนะครับ